ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะที่สถานีตำรวจภูทรเฉลิมพระเกียรติ

โทรศัพท์ดังกรี๊งกร่างทั้งวันเลย

ปัญหาเหตุด่วนเหตุร้ายไม่ได้มีมากนัก
แต่เป็นมือป่วน
มาป่วนสถานีตำรวจเป็นร้อยร้อยสาย
คนที่เขาจะโทรมาแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายจริงก็โทรไม่ติด
เจ้าหน้าที่ก็ต้องวิ่งไปรับสายแบบนี้ตลอดทั้งวันสร้างความเดือดร้อนเนี่ยนะคะ
สรุปแล้วตำรวจค่ะตรวจสอบย้อนกลับไป
เบอร์ที่โทรมาเนี่ยมันอยู่ไหนเขาตรวจสอบได้นะ
สรุปแล้วไปเจอค่ะสัญญาณโทรศัพท์อยู่ในพื้นที่วัดพังยอมตำบลสวนหลวง
ไปเลยค่ะประสานตำรวจในพื้นที่ไปตรวจสอบให้หน่อย
ไปเจอผู้ก่อเหตุแล้วเนี่ยค่ะคนนี้ค่ะ
เป็นเด็กผู้ชายอายุสิบสองปี
จากการสอบถามผู้ปกครองซึ่งเป็นแม่เลี้ยงทราบว่าเด็กผู้ก่อเหตุ
อันนี้น่าสงสารเหมือนกันนะคะเขามีอาการป่วยทางสมอง
พัฒนาการก็เลยช้าเนี่ยนะคะ
แม่เลี้ยงบอกว่าวันพุธนี้ก็คือวันนี้เนี่ยนะคะ
โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
ก็ได้นัดตรวจน้องด้วยนะคะรักษาอาการทางสมอง
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ลงบันทึกประจำวันไว้
แล้วก็มีการตักเตือนอบรมสั่งสอนเด็กผู้ก่อเหตุนะคะ
แล้วก็ปล่อยตัวกลับบ้านไปแล้วก็กำชับแม่เลี้ยงด้วย
คุณแม่คุณพ่อให้ดูแลเด็กอย่างใกล้ชิด
และที่สำคัญห้ามจับโทรศัพท์ห้ามเอามาเล่นเด็ดขาดเนี่ยนะคะ

คุณก็ปวดได้เหมือนกันอย่าทำนะคะ